พาไปที่ปราจีนบุรีกันหน่อยค่ะมีเจ้าสำนักสำนักสงฆ์คนหนึ่งอยู่อยู่ก็
หายตัวไปจากกุฏิค่ะอ๋อเหรอทางวัดก็เลยจะเข้าไปตรวจสอบ
แล้วคือปกติมันจะมีช่วงนี้เป็นช่วงงานบุญกระถิ่นใช่ไหมคะเขาก็จะต้องมีการไปทำความสะอาดกัน
เปิดเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้เจอเจ้าสำนักสงฆ์คนนั้นหรอกนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่เจอเนี่ยตกใจกว่ากันเยอะเลยค่ะ
เลยนะ อ่าเพราะเขาล็อกเอาไว้เพราะบอกเลยว่าของข้างในน่าตกใจกว่าอีก

อ่าเปิดแล้วอรัชพร แหม่เปิดยากจริงกุฏินี้ ไหนกระโหลก
มองไปเอ้าพี่หุยเฉลยแล้วเหรอ มองไปก็เหมือนจะกุฏิธรรมดาสักพัก ไหนอะ
เจอกระโหลกมนุษย์พี่อุ๋ย นั่นน่ะสิอยู่ไหนอะคะนี่ ไหนอะ
ซับซ้อนเหลือเกิน แม่กว่าจะไปถึง นะคะนี่มีทั้งกระโหลกมีทั้งกระดูกอะ
เขาบอกเอ๊ะนี่กุฏิพระสงฆ์ใช่ไหมเนี่ยกระโหลกใครมาอยู่ในนี้
อันนี้ไม่ใช่ของพระใช่ไหม ไม่น่าใช่นะเพราะเพิ่งหายไปไม่กี่วันค่ะ
อันนี้ดูตายมานานแล้วนะคะ มาเจอมาเจอในกุฏินี่แหละ อ๋อนี่คือมาเจอนะ
หายตัวไปปริศนาคือนี่คือกุฏิของพระอาจารย์อนุชิตอิตธิยาโนนะคะ
เป็นเจ้าสำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้วที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
พอหายตัวไปอย่างปริศนาเนี่ยคณะกรรมการสำนักสงฆ์เขาไม้แก้ว
เขาก็เลยมีมติร่วมกันว่าจะเข้ามาทำความสะอาดกุฏิแต่ว่ากุฏินั้นล็อกกุญแจอยู่
ก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่างตัดเมื่อกี้นี้ที่ตัดนี่คือชาวบ้านนะคะ
พอเปิดประตูกุฏิได้ปุ๊บ ปัดกวาดเช็ดถูดูเท่านั้นแหละอุ้ย
กระโหลกมนุษย์นี่นะเอาคราวนี้ต้องถึงตำรวจแล้วล่ะถ้าเจอกระโหลกแบบเนี้ย
สพกบินก็เข้าตรวจสอบเลยนะคะในห้องนี่ฝุ่นเขละเลย
มีอุปกรณ์ทำพิธีมนต์ดำเพียบเลยพี่อุ๋ย หุ่นขี้พึ่งก็มี โอ้โห
เทียนทูบอันนี้ปกติแต่มันมีหัวกระโหลกชิ้นส่วนกระดูกน้ำปลุกเสกจากสถานที่ต่าง
เช่นน้ำจากแม่น้ำนครชัยศรีบ้างแม่น้ำเขาใหญ่บ้างแม่น้ำโขงบ้าง
มีพระเครื่องหลากหลายขนาดมีหนังสือพระที่พูดถึงพุทธคุณสัยเวท
ดูค่ะมีครบเลย มีเหตุการณ์ประหลาดด้วย
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่มาตรวจค้นกุฏิเนี่ยมีงูค่ะ
เอาก้อนหินปลาขู่ให้งูเลื้อยหนีไป
พระในสำนักสงฆ์ก็บอกว่าช่วงออกพรรษาเนี่ยอยู่พระอาจารย์อนุชิตก็หายไปจากสำนักแห่งนี้เลย

พอรับกระถิ่นเสร็จหายตัวไปอีก
ไม่รู้เลยว่าหายไปไหนอ้าวยังอยู่ที่งูเหรอ

ตายไหมนั่น นี่มันไม่ได้เลื้อยหลบนะน้องมิ้น

ใช่ค่ะแต่หินฟาดเข้าไปเต็มเลยค่ะ
นี่เพิ่งเคยเห็นงูมันกระโดดหลบ
มันก็คือมันก็พยายามเอาตัวรอดแหละเนาะ

หนีไปเถอะก่อนจะตาย

อยู่ช่วงที่ออกพรรษาเนี่ยหายไปพักหนึ่ง
แล้วช่วงรับกระถิ่นกลับมาใหม่พอรับกระถิ่นเสร็จปุ๊บหายไปอีกอะค่ะ ตอนนี้ติดต่อไม่ได้ไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหน
ซึ่งจริงกุฏิที่ไปตัดเนี่ย
พระอาจารย์อนุชิตไม่ได้พักที่กุฏินั้นนานแล้วนะคะ
เพราะว่าย้ายไปพักที่อาคารอีกหลังข้างบนค่ะ
ตำรวจสภกบินบุรีที่มาตรวจสอบกุฏิก็เลยบอกว่า
คือกระโหลกที่เจอน่ะกระโหลกมนุษย์แน่แล้วล่ะ
เดี๋ยวต้องประสานพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบว่า
นี่กระโหลกใครมาจากไหน
แล้วก็ต้องสืบสวนติดตามหาตัวพระอาจารย์อนุชิตมาด้วย
เราส่งคุณระวีการไปที่สำนักสงฆ์ต้นเรื่องนะคะ
ก็เจอกับผู้ใหญ่บ้านขุนด่าน

เขาบอกมีถังดินอยู่ก็ถามเอ้ยนี่ถังดินอะไร

คือชาวบ้านชอบให้ทำพิธีต่อชะตา
ปลุกเสกพระดูดวงถอดของอะไรเต็มไปหมดเลย

มีรูปผู้หญิงคนนึงด้วย

แล้วก็เอกสารเกี่ยวกับการสั่งซื้อของขลังวัตถุมงคล
คุยกับพระลูกวัดนะคะที่พาเดินดูห้องเก็บของ

ตะกรุดต่างที่อยู่ในกล่องกระดาษที่ผ่านการปลุกเสกแล้วเนี่ย
พระรังสรรค์ท่านก็เล่าบอกว่า

มีเหล็กไหลนาคาราชเนี่ยก็มีแหล่งรวมสิ่งของเลยล่ะ
ศิษย์พระอาจารย์อนุชิตก็เข้ามาติดต่อด้วย
อยู่ลูกศิษย์เดินเข้ามาบอก
จะเอาโกรธอัฐิที่ฝากไว้คืน

แต่เมื่อวานพระอาจารย์อนุชิตติดต่อมา
ให้ไปนำโกรธอัฐิกลับไป
แต่ไม่เจอโกรธเขาก็เลยกลับ
นี่นี่คือลูกชายเขาที่ว่าที่ว่านับถือพระอาจารย์อนุชิตมาก
ส่วนกุฏิที่พระอาจารย์อนุชิตจำพรรษาจริงเป็นกุฏิไม้นะคะ
คือหลังจากที่เจอกระโหลก

ก็ขึ้นไปดูที่กุฏิที่พระอาจารย์นุชิตอยู่
มีตะกร้าผ้ามีตะกรุดมีข้าวของแล้วก็เอกสารบางส่วนอยู่ข้างใน

อาตมานี่แหละเป็นคนไปเจอหัวกระโหลกมนุษย์แล้วก็ชิ้นส่วนกระดูกเอง
ตอนที่ทำความสะอาดลานนอกกุฏิพระอนุชิต

เขาเตรียมจะจัดงานกระถิ่นประจำปีในวันที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้ากัน
ก็เลยปิดประตูเอาไว้

แล้วก็ไปเจอไอ้อุปกรณ์สายเวทมนต์ดำอะไรเพิ่มเติมนี่แหละ
เท่าที่รู้เนี่ยเห็นว่าพระอาจารย์อนุชิตเคยทะเลาะกับพระกลุ่มหนึ่งที่ย้ายมาจากชลบุรีเรื่อง

ส่วนที่ว่าตกลงนี่เป็นสายสงฆ์หรือสายมูหรือสายไหน
จะเล่นคุณสัยมนต์ดำอะไรไหมเนี่ย
พระรังสรรค์บอกอัตมาไม่ทราบ

ต่อดวงต่อชะตาแล้วก็ดูดวงแล้วก็รดน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ยเห็นอยู่

ปกติหลวงพี่มีความสนิทกับพระอาจารย์ไหมคะ ก็ไม่ค่อย

ไม่แกบอกแค่ว่าไปนครสวรรค์แค่นั้นเอง

แล้วท่านบอกไหมคะว่าจะกลับหรือไม่กลับ ไม่ไม่
ไม่ ฝากของไว้หรืออะไรยังไง

ทีมข่าวก็เลยเอารูปนี้ไปถาม
ชาวบ้านว่ารู้จักหรือเปล่าเป็นคนแถวนี้ไหมหรือยังไง

ผู้หญิงคนนี้ทำงานมีตำแหน่งดูแล
บัญชีสำนักสงฆ์

จริงก็ตั้งแต่พระอาจารย์อนุชิตมาเป็นเจ้าอาวาสอะ
พวกฉันก็ไม่ค่อยเข้าวัดเท่าไหร่กันหรอกจ้ะ
องค์อาจารย์ตุ้งแกก็พูดไม่ค่อยเพราะ

ทำคุณสัยได้แก้ของได้

ก็มีเหมือนกัน

มีการโพสต์ข้อความค่ะ
แบ็คกราวเป็นภาพชูดบาร์ดเนอะอืม
ขอบคุณทุกกำลังใจหลวงพี่สบายดีไม่เครียดอะไรสักนิด
ความจริงคือความเอ๊ะประโยคนี้อีกแล้วเหรอความจริงเลย

เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยเปิดออกเองเมื่อถึงเวลา
มันคือวิบากรรมของเราเอง
ภาพพื้นหลังที่เขาให้เลือกได้อันนี้ภาพชูดบาสค่ะ
เออก็อันนี้นี่แกแต่งของแกเองเหรอไม่
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะไม่แน่ใจ

ลองโทรหาพระอาจารย์อนุชิตนะคะ
ตกลงจะเป็นยังไง รับสายด้วยรับสายด้วย บอกวันนี้เข้าพบพระผู้ใหญ่และสำนักงานพระพุทธศาสนามา
กระโหลกที่เจอน่ะกระโหลกมนุษย์จริงแต่ว่าเป็นของญาติโยมที่มาฝากเอาไว้เพื่อรอชาปนกิจ
เรื่องมนต์ดงมนต์ดำอะไรอุ้ยอัตมาไม่มีมีแต่อาบน้ำมนต์ทั่วไปนั่นแหละ
ส่วนของขลังที่เห็นมวลสารต่างๆตุ๊กตาตุ๊กตุนหุ่นอะไรนั่นน่ะ ญาติโยมเอามาให้อาตมาก็เก็บเก็บเอาไว้
แล้วท่านไปไหนทำไมท่านไม่จำวัดอะอ๋อที่ไม่ได้อยู่สำนักสงฆ์นี้เนี่ยเพราะว่าจะย้ายไปอยู่ที่วัดศรีทรงธรรมนครสวรรค์
เพราะรู้จักกับพระลูกวัดที่นั่นอ่าแล้วแล้วลูกผู้หญิงล่ะ
ลูกผู้หญิงนี่ท่านท่านรู้จักไหมหรือยังไงแบบไหน อ่า
ก็ชาวบ้านนั่นแหละที่แนะนำให้มาทำงานที่สำนักสงฆ์อาตมาไม่รู้เรื่อง
มาฝากไว้เพื่อรอชาปนกิจทางเจ้าของเจ้า
คุยกับผู้กำกับแล้วเรียบร้อยเขาคุยตกลงกันอะไรเสร็จสับเรียบร้อยหมดแล้ว
อืมอืมเขาชี้แจงกันหมดแล้วแล้วเขาก็อะไรต่างหมดแล้วมันมันจบไปแล้วตรงนั้น
แต่ไม่รู้ว่าทำไมอยู่ดีๆข่าวมันโผล่ขึ้นมาอย่างนี้ คือโยมคนเนี้ย เริ่มเดิมทีเลย
ไม่ได้มาเข้ามายุ่งกับวัดแต่มันก็ชาวบ้านเองนั่นแหละที่เป็นคนบอกให้เขาเนี่ยทำเอกสารทำอะไรเกี่ยวกับวัด ท่านจะ ทิ้งวัดไปดื้อๆเลยเหรอ เป็นเจ้าสำนักสงฆ์ก็เหมือนเจ้าวาดอะอืม
ใช่ไหม ค่ะ คือ อยู่อยู่ก็จะเอาจะไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ยจะไปแล้วพอดีรู้จักกับพระลูกวัดที่นครสวรรค์ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวย้าย แม่